อุปกรณ์ที่ใช้ในงานจักสานของเล่นมักจะใช้มีดเป็นอุปกรณ์หลักในการทำงาน และคนที่ชำนาญในงานจักสานของเล่นก็อาจใช้มีดเพียงด้ามเดียว
ไม่ว่าจะใช้มีดสำหรับการผ่า
ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมใบตาลใบลาน
หรืออาจจะใช้มีดสำหรับการเหลาตอก
ซึ่งเป็นการเหลาก้านไม้ต่าง
หรือการกล่าวตอกให้เรียบร้อย
ก่อนที่จะนำไปสาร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
เพื่อให้การเหลาตอกเป็นไปตามความต้องการ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน